ไปดูเหตุการณ์เกี่ยวกับท้องถนนกัน
ก็เรื่องของรถที่จะอาจจะขับปาดไปปาดมา
ไม่รู้ไม่พอใจกันยังไงท่าไหนนะคะ
แต่ว่าคนที่เขาเป็นผู้ประสบเหตุเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้มันสามารถแจ้งข้อหา

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไร

มันจะชนแล้วมันจะชนแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น
มันนี่ไปจังไหนอะ
อันนี้เขาวัด
คือเก่า

ไม่เป็นไร

โอ้โหนี่คือเด็กตกใจร้องไห้เลย
คือรถพ่วงเหมือนกับจะถอยมาหารถเขาแล้วค่ะ
จริงคลิปที่เขาถ่ายมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าอีกนะ
เพราะว่าเขาบอกว่ารถพ่วงคันนี้พยายามจะเบียดรถเขา
แล้วมันมีจังหวะที่เขาจะแซง
แต่ปรากฏรถพ่วงไม่ให้แซงหลังจากนั้นมันก็เป็นเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
เหมือนกับรถพ่วงเนี่ยจงใจใส่เกียร์ถอยหลังมา
เหมือนจะทับรถเขาจะถอยรถเขาแล้วในรถมีเด็กอยู่ด้วย
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่

สอบถามหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่
ทีนี้เนี่ยพี่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์คนขับรถคือคุณเจษดาทาชารี
เขาเล่าแบบนี้ว่าตัวเขากับครอบครัวเนี่ย
คือไปซื้อของขับรถไปไปที่สี่มุมเมือง
ทีนี้เนี่ยกำลังจะกลับค่ะจังหวะนั้นเนี่ยรถพ่วงมันอยู่เลนซ้าย
ตัวเขาเองเขาบอกเขาขับมาเลนขวา
จู่รถพ่วงก็หักรถเปลี่ยนเลนมาทางขวากระทันหัน
เหมือนตัดหน้ารถเขาตัวเขาเองตกใจก็บีบแต่เตือนไป
แต่หลังจากนั้นคล้ายว่ารถพ่วงเหมือนจะไม่พอใจ
พยายามจะขับเบียดรถของเขาตลอด
แล้วในรถเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกและภรรยาอยู่ด้วยนะ

จังหวะที่ผมอยู่เลนขวา รถพ่วงอยู่ เลนซ้าย
ผมกำลังจะแซงเขาก็เลยหักขวามา
ทีนี้ผมก็เลยบีบแต่เตือนไปหนึ่งครั้ง
ทำเหมือนทำให้เขาไม่พอใจอะครับ
เขาก็เลยสับขับรถสายเหมือนจะตบผมให้ลงถนน
ปาดหน้าหรือขับอะไรกันก่อนไหม

ผมจะแซงอย่างเดียวแต่เขาไม่ให้แซง
น่าจะทำให้เขาไม่พอใจตอนผมบีบแตก

เพราะว่าผมสายออกเข้าเกาะกลางถนน

แล้วเขาก็ชะลอชะลอเหมือนจะให้ผมแซงขึ้นไป
ผมก็ไม่กล้ารถตามหลังอีกเป็นเจ็ดแปดคัน
เขาก็ไม่มีคันไหนกล้าแซงครับ

คือภรรยาของคุณเจษดานี่แหละ

ก็เล่านะคะบอกโหตอนนั้นตกใจกลัวมากนะ
ลูกร้องไห้กันระงมเลยทีเดียว
แต่สามีเธอก็ไม่สามารถถอยหลังได้
เพราะว่ามันมีรถคันหลังจอดต่อกันไปอีกตั้งหลายคัน

คือเขาจะถอยมาชนอย่างเดียวเลย
คือห่วงทั้งลูกห่วงทั้งทุกอย่างค่ะ

ตอนนั้นได้ยินเหมือนกับมีเสียงเด็กร้องด้วย

ลูกจะบอกพ่อว่าถอยสิมันก็ถอยไม่ได้แล้ว
เพราะรถข้างหลังมันมีมาเยอะมากเลยค่ะ
ความตกใจนะคะจะบอกลูกอย่างเดียวว่าไม่เป็นไรอย่างเดียว

เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีมุมของทางด้านของคนขับรถพ่วงนะคะ
แต่ว่าถ้าพี่ที่ขับรถพ่วงอยากจะชี้แจง
ก็ติดต่อมาที่ไทยรัฐทีวีของเราได้เลยนะคะ